ทีนี้ค่ะที่จังหวัดนครปฐมวันนี้ตำรวจสพโพแก้วได้รับแจ้งว่าพบศพผู้ชายคนหนึ่งลอยอยู่ในแม่น้ำท่าจีนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
แต่ว่ารักษณะที่ศพเนี่ยค่ะมีกระเป๋าคาดเอวแล้วในกระเป๋าคาดเอวเนี่ยมีก้อนหินหลายก้อนเลยนะคะ
เป็นเหมือนกับถ่วงน้ำหนักอะ ให้แบบเป็นการแบบถ่วงน้ำลงไปเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นการฆ่าตัวตายแล้วก็ตั้งใจใส่หินเอาไว้ที่เอวเพื่อให้มีน้ำหนักเยอะ
หรือว่าเป็นเหตุฆาตกรรมนะคะจุดที่พบศพอยู่ในแม่น้ำท่าจีน
ริมตลิ่งวัดดอนหวายอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ตำรวจภูทรโพแก้วได้รับแจ้งนะคะก็เดินทางไปตรวจสอบ
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม
ชุดสืบสวนกองพิสูจน์หลักฐานเจ็ดแพทย์เวรและเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู
ชาวบ้านยืนมุงดูกันเต็มเลยในจุดเกิดเหตุตำรวจก็เอาเชือกไปกั้นที่บริเวณจุดเกิดเหตุ
ก็กันไม่ให้คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่
พบศพผู้ชายนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่คือลอยอยู่ในน้ำอะนะคะ
ศพผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อแขนสั้นสีแดง ใส่กางเกงยีนขาสั้นสีดำ
ใส่รองเท้าหนังสีดำคือขึ้นอืดแล้วอะค่ะคุณผู้ชมตัวเริ่มเปื่อยแล้ว
กลิ่นเนี่ยโอ้โหเหม็นคลุ้งทั่วบริเวณนะคะเจ้าหน้าที่ก็นำร่างขึ้นมาบนฝั่ง
ทีนี้ค่ะพอตรวจสอบที่ศพเจ้าหน้าที่บอกว่ามันน่าตกใจมาก
ตรงที่มีก้อนหินเยอะเลยคุณผู้ชมอยู่ในถุงเหมือนกับเป็นกระเป๋า
ห้อยคาดเอวอยู่อะค่ะคล้ายกับเป็นการถ่วงน้ำเอาไว้
ไม่ให้ศพลอยขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วก็เจอโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
อยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านหลังมีกุญแจรถจักรยานยนต์อยู่หนึ่งพวงนะคะ
จากการชนะสูตรเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
ส่งศพไปให้แพทย์โรงพยาบาลสิริราชตรวจชันสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์มือถือรู้ชื่อศพนี้แล้วนะคะ
ศพที่พบก็คือศพของนายสมยาบุญจำเนียนอายุสามสิบสองปีค่ะ
เป็นคนในพื้นที่อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานี
เจ้าหน้าที่ก็เลยติดต่อทางญาติให้เดินทางมาดูศพนะคะ
เพื่อให้แน่ใจอีกทีว่าใช่นายสมยาจริงหรือเปล่า
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
คือยังไม่แน่ใจว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือเป็นการฆาตกรรมฆ่าถ่วงน้ำอะนะคะ
ญาติเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนที่สพโพแก้วแล้วนะคะ
คนที่เดินทางไปพบตำรวจก็คือแฟนสาวของผู้ตายค่ะ
นางสาวสิริรักษ์อุ่นมุกดา
ก็ให้การกับตำรวจว่าปกติแล้วเนี่ยผู้ตายก็เป็นคนเงียบนะคะ
ไม่ค่อยพูดค่อยจากับใครแล้วก็เหมือนกับเป็นโรคซึมเศร้าด้วย

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยหายตัวออกไปจากบ้านในซอยหนองใหญ่เขตบางแคกรุงเทพ
หายตัวไปตั้งแต่สี่สิงหาคมเก้าโมงเช้าอะค่ะ
แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยมารู้อีกทีก็เนี่ยแหละ
ตำรวจแจ้งว่าพบศพลอยอืดอยู่ในแม่น้ำท่าจีนที่จังหวัดนครปฐม
เรื่องต้นก็เลยสันนิษฐานว่าสาเหตุการเสียชีวิตอาจจะเป็นกรณีโรคซึมเศร้า
แล้วก็ทำไปโดยไม่รู้ตัวแต่ก็ต้องรอการชนะสูตรจากแพทย์เพิ่มเติมนะคะ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง